ส่วนอีกหนึ่งข่าวนะคะข่าวใหญ่เหมือนกันค่ะ
ตอนนี้เตรียมเรียกสอบแล้วสำหรับกรณีผู้อำนวยการโรงเรียน
ซึ่งอยู่ที่นครราชศรีมาที่มีข่าวออกมาว่า
มีการคบหากับเด็กนักเรียนชั้นมสองยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลย
มีแชทไลน์แบ็คกราวเป็นรูปคู่เรียกกันว่าที่รักอย่างนั้นที่รักอย่างนี้
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านของพนักงานสอบสวนสพบัวใหญ่
ออกหมายเรียกผู้อำนวยการคนนี้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครูโรงเรียน
ในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานี้เนี่ย
ที่เขามาร้องเรียนเรื่องผู้อำนวยการคนนี้
ก็มีการตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว
จะเรียกนายณฐาพบบุญทองโทวัยห้าสิบเอ็ดปี
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคี
ที่เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งได้เพียงสามเดือนคนนี้เนี่ย
เข้ามาพบภายในสัปดาห์หน้าค่ะ
โดยพฤติกรรมนะคุณผู้ชมทวนกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับกรณีของนายณฐาพบผู้อำนวยการคนนี้
พฤติกรรมเชิงชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นม
ลักษณะคบหากันเป็นแฟนอย่างลับ

หลักฐานก็คือภาพไลน์พูดคุยกันในเชิงชู้สาว

มีใช้คำว่าเมียจ๋าก็มีนะคะ
มีภาพถ่ายกอดคออย่างสนิทสนม

รวมไปถึงมีกระแสออกมาอีกบอกว่า

จะมาสู่ขอน้องแต่งงานวันวาเลนไทยที่จะถึงนี้ไปอีก
ก็เกิดเป็นกระแสวิภาควิจารณ์กว้างขวางค่ะ

ติดตามข้อเท็จจริงสำหรับกรณีนี้

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่ก็บอกว่า
ตอนนี้ออกหมายเรียกผู้อำนวยการคนนี้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วภายในอาทิตย์หน้า
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้รับการประสานจากผอว่าจะมาในวันพุธค่ะ
ส่วนแม่ของน้องมสองก็จะเชิญให้มาสอบปากคำเพิ่มอีกครั้ง
ล่าสุดก็พบว่าน้องคนนี้ได้เดินทางกลับจากจังหวัดชนบุรีมาอยู่กับคุณแม่ที่บ้านแล้วด้วย
เมื่อวาน เราก็ได้ สืบสวนสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ได้แจ้ง ข้อกล่าวหาในส่วนที่พยานหลักฐานสมบูรณ์ นะครับ

ดาห์ประมาณนี้ แล้วก็ได้มีการออกหมายเรียก ออกหมายเรียกด้วยครับครับผม คุยกับตำรวจเสร็จทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองไปเจอคุณแม่น้องนะคะก็ไปพูดคุยกับคุณแม่คุณแม่บอกว่าตกใจกับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่ารูปหรือว่าแชทไลน์เนี่ย
ออกไปจนกระทั่งเป็นข่าวใหญ่โตแล้วถึงได้รู้แม่บอกว่าแม่คุยกับลูกแล้ว
ลูกยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอน ตอนนั้นสภาพจิตใจลูกสาวย่ำแย่เลยค่ะ
ไม่กล้าไปโรงเรียนก็เลยต้องให้เงินไปสองพัน
ให้ไปหาญาติที่จังหวัดสกลนครก่อนแล้วลูกสาวก็เดินทางต่อไปพักที่จังหวัดชนบุรี
ก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่อำเภอบัวใหญ่ในวันนี้
ส่วนที่มีข่าวที่บอกว่ารักกันชอบพอกันผอจะมาขอแต่งงานในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้
คุณแม่บอกเลยว่าไม่จริงไม่ได้มีการพูดคุยกับพอเลย
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยยังจะเพิ่งอายุสิบสี่ปีเท่านั้นจะไปแต่งงานได้ยังไงวัยยังไม่ถึง
แล้วก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าลูกสาวไม่ได้คบกับผอตามที่เป็นข่าวค่ะ
แล้วที่มีข่าวออกมาว่ามีผอเขามาคุยกับแม่ว่าจะมีงานแต่งงานมั่นอะไรอันนี้ไม่เป็นความจริง
ไม่ไม่ใช่ความจริงอีกแม่ไม่เคยพูด
ใครพูดออกมาแม่ก็ไม่เคยพูดว่าจะแต่งงานแต่งอะไรมันมันไปเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าตอนแรกมันมี มันมันเลิก มา
ตอนแรกนะจะพูดความจริง เลิกกับแฟนเก่าแม่เอ๋น่ะ
มาอยู่กับแม่ มาเลิก ก็มาอยู่กับแม่
ประมาณอาทิตย์กว่าก็เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น
ข่าวก็มีแต่แม่ไอ้เอ ออกข่าว
ว่าเด็กคนนี้คบกับพอ

ไม่พอใจไม่อยากให้เลิกกับลูกเขาและน้องเขาไม่อยากอยู่
น้องเขาก็บอกว่าจะเลิกแม่หนูอยู่ไม่ได้
แม่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการจัดงานแต่งงาน อะไรไม่มี ไม่ ไม่

แล้วก็ยืนยันว่าตัวน้องเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นด้วย

ตัวแม่ยืนยันว่าน้องนักเรียนหญิงชั้นม๒
บอกว่าไม่ได้คบกับผอคนนี้
รูปที่เราเห็นก็ไม่ใช่เธอ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนสนิทกับน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองคนนี้ค่ะ
เพื่อนสนิทบอกว่าน้องมาเล่าให้ฟังจริงนะว่าคบกับผอค่ะ
โชว์รูปให้ดูด้วยโชว์ไลน์ให้ดูด้วยโชว์ของที่ผอซื้อให้ให้ดูด้วย
แล้วก็บอกด้วยว่าอยากคบเปิดเผยไม่อยากปิดบังด้วยเนี่ยค่ะ
เพื่อนบอกว่าเพื่อนก็ถามนะว่าอ้าวพอมีภรรยาแล้วไม่ใช่เหรอ
น้องก็บอกกับเพื่อนว่าเขาเลิกกันแล้วแล้วเราก็มาคบกัน
เดี๋ยวจะแต่งงานกัน สิบสี่ กุมภาพันธ์ แต่เรื่องมาแดงซะก่อน
ส่วนแฟนนุ่มมสามโรงเรียนเดียวกันเลิกไปแล้ว
เลิกก่อนจะมาคบผอเนี่ยค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าน้องนักเรียนหญิงคนนี้ก็เป็นคนเงียบร่าเริงนะคะ
ก็ปกติอะค่ะแต่ก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ไม่ค่อยเล่าเรื่องรายละเอียดอะไรให้ฟังเท่าไหร่
ลองฟังเสียงเพื่อนของน้องดูนะคะ
เที่ยวไหนนู่นนี่เขาก็อวดในแชทเขาก็คุยกัน
อยากได้แล้วเขาก็บอกพอซื้อให้ เราได้ถามไหมว่าอ้าวแล้วแฟนอะมสามคนนั้น เขาบอกอันอันนี้ถามแต่แรก
เห็นว่ามีมั่นมีแต่งงานอะไรเขาบอก มั่นบอกครับเขาเขา
สี่กุมภาครับ อืมแล้วเขามั่นกันเรารู้ไหม ยังไม่รู้ครับอันนี้

เขาบอกว่าเขาคุยกับพ่อแม่เขาคุยกัน

อืม

แล้วหลังจากที่แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเราได้คุยกับน้องแน็ตไหมคะ
ก็คุยอยู่แต่ตอนนี้เขาบล็อกแล้ว

คุยกันถามเขาว่าเขาอยู่ไหน

เขาบอกว่าถ้าอยู่บัวใหญ่ไม่ได้เขาก็จะไม่อยู่

อืม

แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่า
มีอีกนักเรียนหญิงชั้นม
อายุสิบสามเรียนโรงเรียนเดียวกัน

ที่เป็นข่าวว่าคบหากับพอ

เพราะผู้ปกครองของน้องนักเรียนหญิงชั้นม

ไปแจ้งความที่สพบัวใหญ่

ให้ดำเนินคดีกับผอคนนี้

ช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ลูกสาวถูกผอคนนี้

เสนอค่าตอบแทนให้ สองพัน บาท

ผอคนนี้เนี่ย

และผู้ปกครองด้วยนะคะที่เขาเข้าไปแจ้งความ

หมดค่ะเพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวน

แจ้งข้อหาและออกหมายเรียก

พันธุ์ตำรวจเอก คารมบุญสดกรณี ที่

การตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ

กับทางเขตพื้นที่การศึกษานะคะ
ซึ่งทั้งในส่วนของคดีอาญาและในส่วนของทางวินัย
ทั้งสองส่วนเลยมีเหตุเชื่อว่าผอ.คนนี้มีส่วนในการกระทำความผิด

ตอนนี้เนี่ยก็มีการรับแจ้งเหตุคดีอื่นที่เกี่ยวพันธุ์ด้วย
เช่นพูดจาใส่ร้ายอะไรแบบนี้นะคะมินประมาท
มันจะมีข้อหาข้างเคียงอื่น
ก็จะมีการดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
เบื้องต้นก็คือต้องออกหมายเรียก
เพื่อที่จะให้มาให้ข้อมูล
ผอคนนี้ควรจะมาให้ข้อมูลตำรวจบอกแบบนี้

ถ้าตัวเองไม่ผิดก็มายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองซะ
ผอเองก็ต้องมาชี้แจงค่ะ

หายไปแบบนี้ไม่ได้ออกหมายเรียกแล้วนะคะ

ทีนี้พอมีประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะผอก็มีภรรยาแล้วนี่
ไปดูที่บ้านพักของพอที่เช่าพักอาศัยอยู่ค่ะ
เพราะว่าพออาศัยอยู่กับภรรยาคนล่าสุดนะ
อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอบัวใหญ่นี่แหละ

ประตูบ้านถูกล็อกแม่กุญแจอย่างแน่นหนา
หน้าบ้านยังคงมีรองเท้าแล้วก็สิ่งของวางอยู่ระเกะระกะ
แต่ดูแล้วเหมือนไม่มีคนอยู่บ้านค่ะ
ไปสอบถามเพื่อนบ้านระแวกนั้นก็บอกว่า
ปกติพอคนนี้อยู่กับภรรยา

ภรรยาทำงานร้านสะดวกซื้อ

แล้วก็รู้มาว่าชอบขี่รถบิ๊กไบท์
แต่พอเห็นเป็นข่าวก็ไม่คิดเลยว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ

ภรรยาสาวของพอรีบเลยนะ
ข้าวของแล้วก็หนีหายออกไปจากบ้าน

แล้วก็ไม่มีใครพบเห็นทั้งคู่อีกเลย

เพื่อนบ้านเห็นว่ามีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง
นำกุญแจมาสตาร์ทรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์